มาดูท่านนี้นะคะตกอกตกใจเช่นเดียวกันค่ะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะเจ้าตัวเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่

คือลิ้นหัวใจรั่วนี่มีระยะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นี่คือรั่วมาก
เอาง่ายนะคะก็คือเสี่ยงตายอะ
ตกอกตกใจมากคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ใจหายวาบค่ะ
เพราะว่าเอาจริงฟิล์มเนี่ยอายุสามสิบหกเอง

ยังแบบลงพื้นที่ไปช่วยน้ำทงน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ

ก็เลยเล่าให้ฟังนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาบอกว่า
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าไปตรวจสุขภาพ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนแรกรู้ตกใจเลย
เครียดน้ำหนักลดไปสิบกิโลอะ
เครียดเสร็จยังไงรู้ไหมตอนแรกจะเก็บเป็นความลับไม่บอกใคร

ก็เลยบอกความจริงแม่ไปว่าผมเป็นลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่
ซึ่งที่บ้านไม่มีกรรมพันธุ์ไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยนะ
พอแม่รู้แม่ก็ร้องไห้เลย ก็ช็อกเหมือนกัน
แม่ก็ช็อกไปเลยแล้วก็พูดคุยกันแบบว่าจะต้องวางพี่กงพินัยกรรมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าฟิล์มก็ไม่มั่นใจไงเผื่อวันดีคืนดีนอนหลับไปอะไรอย่างนี้

เป็นโรคแบบปัจจุบันทันด่วน ตอนไหนก็ไม่รู้ ใช่นะคะแล้วก็ ต้องมีการตรวจ
เป็นระยะเลยนะคะ ฟังแล้วเราก็ตกใจค่ะ ตกใจนะคะ เราก็เลยต้องคุยกับคุณฟิล์มรัฐภูมิอะไปฟังเสียงคุณฟิล์มกันหน่อยค่ะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ คือ สี่ คือร้ายแรงสุดเรียกว่าซีเวียคือผมขั้นตอนนั้นแล้วอะครับ มันเครียดมากครับคือแบบว่าชีวิตยังไม่เคยเครียดเท่าสุขภาพร่างกายเลย พอบอกแม่เครียดกว่าเดิม
คือเขากลายเป็นร้องไห้แบบทุกวัน

อย่างเช่นไม่กินอาหารเค็ม

แล้วก็จะผ่าตัดเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
จากกระเดือกถึงข้างในมีหลายวิธี
ก็เป็นกำลังใจให้คุณฟิล์มด้วยนะคะ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องหมั่นตรวจสุขภาพร่างกาย

ไม่ใช่ว่าอายุยังไม่เยอะยังค่อยไปตรวจสุขภาพ

ฟิล์มไม่เคยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยนะคะ